คุณผู้ชมคะมีช่องทางในโลกโซเชียลค่ะในการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เพราะว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ย
ก็สามารถโหลดได้มี แปด คำพูด แปด ลักษณะของประโยคที่คนครับ